ข้ามแยกลาดกระบังเนี่ยกำลังก่อสร้างอยู่นะฮะ
พังถล่มลงมา นี่วินาทีถล่มอะฮะ คือมันใหญ่มากนะฮะ โอ้โห อืม ค่ะ

มีอีกคลิปหนึ่งอีกมุมหนึ่ง ช่วงสิบนี่นี่อันนี้มุมที่ มีคนที่อยู่ด้านในเนี่ยเขาถ่ายไว้ทัน ค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีที่ผ่านมานะครับ ศูนย์วิทยุพระรามหนึ่งเก้าเก้ารับแจ้งจากสถานีดับเพลิง
อันนี้มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
เบื้องต้นเนี่ยมีรายงานว่ามีทั้งคนเจ็บแล้วก็คนเสียชีวิตนะฮะ
ตัวเลขในขณะนี้บอกว่าเจ็บเนี่ยหลายสิบคน ถ้าเสียชีวิตก็สองคน
นี่ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้ามา ช่วยเหลือคนเจ็บ
แล้วก็นี่ฮะ มาเคลียร์พื้นที่ตอนที่เกิดเหตุไปแล้วนะครับ
ใครที่อยู่แถวนั้น คงจะผ่านเส้นทางนี้ดีแถวลาดกระบัง
ค่ะเห็นว่าจังหวะที่สะพานสุดเนี่ยค่ะก็คือช่วงที่เป็นช่วงคานของสะพาน
มันซุดลงมาเลยอะค่ะแล้วก็มีคนงานที่เขาติดอยู่ข้างใน
กว่าจะนำออกมาได้ที่บาดเจ็บนี่ก็มีทั้งบาดเจ็บสาหัสด้วยนะคะ
แล้วมันใหญ่มากนะฮะ แถวพระรามสองนี่บางทีมันจะหล่นมาเป็นชิ้น ใช่ค่ะ
ชิ้นใช่ไหมชิ้นหนึ่งก็ใหญ่แล้วนะ นี่สุดลงมาทั้งแถบเลยอะค่ะ
โอ้โหทั้งคานเลยนะครับทุกผู้ชมครับ ช่วงสิบแปดนาฬิกากว่าๆนะฮะแถ
แถวโลตัสลาดกระบังนะครับตอนนี้ทางกู้ชีพกู้ภัยนะครับ
ทางร่วมกระตันยูด้วยอยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะลำเลียงคนเจ็บส่งโรงพยาบาลต่างนะครับ
แล้วก็ช่วยเหลือคนเจ็บที่ติดอยู่ใต้ซากออกมาด้วยนะฮะตัวเลขคนเจ็บเนี่ยยังยัง
ไม่แน่นอนนะครับว่าเท่าไหร่นะฮะนี่รถนะฮะโอ้โหโอ้โห
ซึ่งไม่รู้ว่าคือคนงานหรือว่าชาวบ้านทั่วไปนะ ค่ะ คันนี้คุณเขียนมาสอน
คือไม่แน่ใจว่ายังมีคนเจ็บที่ยังติดอยู่ใต้ซากของสะพานหรือเปล่านะคะ
คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าเหมือนกับยังมีคนเจ็บบางส่วนติดอยู่ใต้ซากของสะพานด้วยพี่อุ๋ย
แต่ที่แน่เนี่ยคือพบผู้เสียชีวิตในขณะนี้สองคน ค่ะ
ซึ่งไม่รู้ว่าถ้าเคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อยจะเป็นยังไง
คือดูภาพจากมุมที่มีคลิปที่ชาวบ้านถ่ายไว้ได้เนี่ย มันก็หนักนะ

แต่พอดูภาพใกล้เมื่อกี้นี้ที่รถถูกทับอะ

ท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวตามเพิ่มเติมให้นะครับ
แจ้งเหตุเอาไว้ล่วงหน้าก่อนว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เป็นสะพานข้ามแยกทางยกระดับแถวรัฐกระบังนะฮะ

โอ้โหคือจริงแล้วนะคะ
ทีมข่าวของเราก็พยายามประสานกับทางกู้ภัยที่อยู่ในพื้นที่นะคะ
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเราจะแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบเพิ่มเติม